คุณผู้ชมครับผมว่าข่าวนี้มีคนตามอยู่ผู้ชายที่ยิงแฟนตายน่ะ

มอบตัวกับตำรวจแล้วนะรับสารภาพบอกว่าไม่พอใจ
ครอบครัวฝ่ายหญิงกีดกันความรักของทั้งคู่
ความคืบหน้ากรณีที่ชานลงกิ่งคำอายุสามสิบ
ชื่อเป็นนางสาวนาตารีชื่อเล่นชื่อเกรดเสียชีวิตน่ะ
ที่ชานลงเขาไม่พอใจครอบครัวของฝ่ายหญิงที่กีดกันนะครับ
ที่เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาที่หน้าอู่ช่างติ๊กนะครับ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุยังเจอรถโตโยต้าวีโก้เสียหายนะครับกระจกแตกนะครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะนะแล้วก็มาโพสต์รูปนี้
มาโพสต์รูปคู่กับเกรดข้อความประมาณว่าขอโทษฝ่ายหญิง
ชาติหน้ามีจริงมาเป็นผัวเมียกันอีกแล้วก็ยังมีแชทนะครับ
ที่ชานลงเนี่ยคุยกับนะครับน้องชายของของเกรดผู้ตายเนี่ย
คือน้องชายผู้ตายก็ถามว่ารักพี่สาวเขาทำไมทำกันจนตายอะ
แล้วก็ขอให้ชานลงมอบตัว ขณะที่พ่อของผู้ตายนะครับ
ก็คือนายเกรียงไกรพลอินบอกไม่ได้กีดกันเลย
แต่ติดปัญหาอยู่ ก็คือ ผู้ชาย เนี่ย ติด พนันไงมันก็ขับรถชน เราชน เราเลยครับ หลบไปไหนไม่ได้เ
มีเงินสองสามแสนก็หมดไปกับการพนันไม่เหลือสักบาทนะครับ
และยังเอาตัวลูกเข้าไปอีกนะครับล่าสุดชานรงค์มอบตัวแล้วนะ
คุณผู้ชมครับโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีปืนและเครื่องกระสุน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันสมควรแล้วก็นำตัวไปงมหาปืนนะครับ
ที่ใช้ก่อเหตุนะครับชานรงค์อ้างบอกว่าโอ้ผมโยนทิ้งไปแล้วตำรวจ
โยนปืนทิ้งเนี่ยในสระน้ำของน้าชายข้างบ้านที่ลบบุรี
ส่วนเสื้อที่ใส่วันก่อเหตุนะครับก็ถอดเก็บไว้ในรถยนต์คันก่อเหตุนั่นแหละ
ชานลงค์ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาก็ยังยืนยันคำเดิมบอกว่าเนี่ย
แค้นที่พ่อฝ่ายหญิงและกีดกันครับฟังชานลงหน่อย
ว่าตั้งใจตอนแรกจะยิงพ่อตาจริงไหมครับพี่ แล้วเราเอาปืนไปทิ้งที่ไหนพี่ เออเรา
เรายิงตัวของแฟนเราเพราะว่าถูกพ่อตากิดกันเรื่องความรักจริงไหมครับ?

เขากีดกันมานานหรือยังอะพี่

เราเคยบอกเขาไหมว่าเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ย

แล้วพ่อตาว่าไงบ้างพี่ที่ผ่านมา

เขาก็ออกมาหาบ่อย ออกมาหา

คุมตัวในชานลงกิ่งคำอายุสามสิบห้าปี
ที่ก่อเหตุยิงนางสาวเกรด
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุ
โอ้โหตำรวจต้องไปยี่สิบกว่านายนะคุณผู้ชมครับ
ไปคุ้มกันผู้ต้องหาระหว่างการทำแผน
เพราะว่าชาวบ้านไปรอครับไปรอกันเพียบเลย
ชาวบ้านบางคนตะโกนสาบแช่งด้วยนะครับ
ตะโกนสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น นะครับ
ซึ่งตำรวจนะครับต้องเร่งนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนโดยเร็ว
ป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น
อันนี้ตำรวจสภศรีเทพที่เพชรชบูรณ์นะฮะที่เพชรบูรณ์นะครับ
ทำแผนแค่สิบนาทีรีบทำรีบออกครับ
กลัวว่าเดี๋ยวจะโดนรุมประชาทัณฑ์ฮะ ส่วนเรื่องนี้